จนเป็นเหตุให้ทั้งสองคนเสียชีวิต
บุญยียวนอายุ สิบหก ปี นักเรียนชั้นม ห้า ก็ได้ตั้งศพบำเพ็ญกุศลที่บ้านพักในอำเภอหนองหานจังหวัดอุดรธานี
แล้วก็นิมนต์พระมาสวดอภิษฐรรมเป็นคืนที่สาม
ซึ่งเป็นคืนสุดท้ายนะครับก็มีเพื่อน
แล้วก็ญาติพี่น้องของน้องอุ๋งอิ๋ง
เพื่อนนี้มาจากโรงเรียนอุดรพิทยานุกูล
แล้วก็มีชาวบ้านในพื้นที่มาร่วมฟังสวดอภิษฐรรมด้วยนะครับ
โดยพ่อของน้องอุ๋งอิ๋งคือคุณพ่อคำสิงบุญยียวน
เปิดเผยกับทีมข่าวของเราบอกว่าอยากให้ลูกสาวมาหาพ่อมากเลย
คือพ่อคิดถึงทุกครั้งที่จุดทูปบอกหน้าโรง
พยายามจะบอกว่ามาปรากฏตัวให้พ่อเห็นหน่อย
มีหลายเรื่องหลายอย่างที่อยากจะบอกกับลูก
ซึ่งแม้ว่าน้องอุ๋งอิ๋งจะยังไม่เคยมาหาหรือว่ายังไม่มีวิญญาณมาเข้าฝันเลยนะครับ
แต่เชื่อว่าวิญญาณลูกสาวยังวนเวียนอยู่ใกล้พ่อกับแม่
แล้วก็ตอนเช้าระหว่างที่จุดทูบอยู่หน้าโรงศพน้องเนี่ย

ทีนี้ผู้เป็นพ่อบอกว่ามันเกิดอยู่คิดถึงหน้าลูกสาวเฉยเลย
คิดถึงหน้าลูกสาวแล้วก็ตอนนั้นภาพของลูกสาวเนี่ย
ติดตาติดหน้าพ่ออยู่ตลอดเวลานะครับ
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งทำไมรู้ไหมคุณ
คุณพ่อคิดว่าวิญญาณของน้องอุ๋งอิ๋งมาบอกอะไรสักอย่าง
เพราะหลังจากเห็นภาพของน้องอุ๋งอิ๋งแล้ว
คุณพ่อเดินไปหยิบซองสีน้ำตาลซองหนึ่ง
ก็ไม่คิดว่าเป็นซองเงิน จะเอาไปทิ้งอยู่แล้วเชียร์ ค่ะ

โดยบอกว่าซองมันวางอยู่ข้างขันเงิน
ไม่คิดว่าเป็นซองเงินเพราะเป็นซองใหญ่สีน้ำตาล
คิดว่าเป็นแค่ซองเอกสารเลยไม่ได้สนใจ
คือวางทิ้งไว้ตั้งแต่เมื่อวานตอนคืนแล้ว
พอตอนเช้าจับซองมาดูอีกพลิกไปพลิกมา

กำลังจะนำซองนี้ไปทิ้ง
เพราะเห็นว่าซองมันใหญ่มันคงเป็นแค่เอกสารแหละ

แต่ปรากฏว่าพอลมมันพัดวูบมาเท่านั้นแหละ
เห็นหน้าของน้องอุ๋งอิ๋งลอยเข้ามา
พ่อก็เลยบอกสงสัยน้องมาดนใจให้พ่อเปิดซอง

เงินสด สองหมื่นสี่พัน บาท
ซึ่งเป็นเงินที่ทางโรงเรียนอุดรพิทยานุกูลโรงเรียนของน้องอุ๋งอิ๋งเนี่ย
ได้รวบรวมมาร่วมทำบุญ
พ่อก็เลยบอกสงสัยน้องอุ๋งอิ๋งมาเตือนพ่อ
เตือนพ่อว่าในซองเนี่ยมีเงินอยู่นะครับ
พ่อก็บอกว่าสงสัยเพราะว่าลูกมาให้โชคนะครับ
และอีกอย่างหนึ่งลูกมาเตือน
เพราะตอนนี้คือพ่อก็ลำบากนะคุณนะ
เรื่องของเงินทองต้องจัดงานต่างนะฮะ
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็ต้องหาเงินหาทองมาใช้ในอนาคตอีกนะครับ
โดยวันนี้ครอบครัวจะมีการเคลื่อนศพของน้องอุ๋งอิ๋ง
ไปนำไปทำพิธีชาปนกิจที่วัด
โดยจะนำเสื้อผ้าและข้าวของเครื่องใช้ต่างของน้องเนี่ย
ใส่เข้าไปในโลงเผาไปพร้อมกับร่างของน้องด้วย
เพราะอยากให้น้องไปเป็นนางฟ้าตัวน้อย
แต่งตัวสวยอยู่บนสวรรค์นะครับ
ส่วนสิ่งของต่างของน้องอุ๋งอิ๋งอื่นเนี่ยนะฮะ
ทางครอบครัวก็จะไม่เก็บอะไรไว้เลยคุณพ่อบอกแบบนี้
ว่าจะนำสิ่งของที่เป็นประโยชน์ไปบริจาคให้กับผู้ยากไร้นะครับ
ถือว่าเป็นการทำบุญให้กับน้องอุ๋งอิ๋ง
ส่วนสุนัขพันธิสุเพศเมียอายุสี่ขวบ
ซึ่งเป็นสุนัขที่น้องอุ๋งอิ๋งรักมาก
นอนด้วยกันเป็นประจำเลยนะคุณนะ
ครอบครัวก็จะต้องเลี้ยงดูเป็นอย่างดี
สมกับเป็นสุนัขที่น้องอุ๋งอิ๋งรัก
แล้วก็ห่วงมากแล้วก็ผูกพันมากนะครับ
อ้าวทีนี้ในงานเนี่ยเจ๊อ๋อมาคุณ

อ๋อเก้าสิบล้านหรือว่านางวันนาลีปัญญาสัย
คือเดินทางมามอบเงินทำบุญให้กับครอบครัวของน้องอุ๋งอิ๋ง
มันกลายเป็นช่วงเวลาที่มีความคึกคักขึ้นมาทันทีเหมือนกัน นะครับ ค่ะ
คือเจ๊อ๋อมามอบเงินช่วยเหลืองานศพให้กับครอบครัว
แล้วก็เหมือนเอาหนังสือ เอาหนังสือมาแจก
หนังสือก็จะเป็นข้อคิดเกี่ยวกับการใช้ชีวิต
มันจะเป็นกำลังใจมันจะเป็นอะไรให้กับทางครอบครัวนะครับ
แล้วก็เจ๊อ๋อบอกว่ามาร่วมงานศพของน้องอุ๋งอิ๋ง
มาตามจิตสัมผัสที่สัมผัสได้ถึงน้องอุ๋งอิ๋ง
และน้องจูนที่เสียชีวิตไป
ก็เลยนำเงินมาร่วมทำบุญ สามหมื่น บาท
แล้วก็นำหนังสือมาอ่านคลายเครียดให้กับพ่อและแม่ของน้องอุ๋งอิ๋ง
แล้วก็เล่าให้ฟังบอกว่าก่อนที่จะมาร่วมงานศพเนี่ย
คือเธอลื่นในห้องน้ำที่บ้านตัวเองนะ
แต่ คล้ายกับมีใครสักคนมาช่วย พยุงสามหมื่นค่ะเขียนมัน ออกแล้ว
อ๋อบอกแบบนี้เลยคนที่ช่วยพยุงสงสัยจะเป็นน้องอุ๋งอิ๋ง
ทีนี้ฮะจิตสัมผัสผูกพันกันนะครับ
ก็เลยมางานศพคือก่อนหน้านั้นกับน้องจูนเนี่ย
เจ๊อ๋อก็บอกว่าก็ไปเพราะว่าจิตสัมผัสได้ถึงน้องจูน
น้องจูนอยากเจอหมายถึงว่าอยากเจอแม่
เขาเรียกตัวเองว่าแม่อยากเจอแม่อ๋อเนี่ยนะ
เจ๊อ๋อบอกว่าก่อนที่จะมีชาปนกิจศพน้องจูนเนี่ย
ฝันว่าน้องจูนเนี่ยผู้หญิงสองคนมาเข้าฝันคุณดูดิ
แล้วผู้หญิง มี รอย น้อง สองคนผู้หญิงสอง

แต่ก็เรียกเจ๊อ๋อว่าแม่แม่อะไรเนี่ยนะฮะ
อ๋อก็เลยไปสองงานเลยไปทั้งงานน้องจูน
ไปทั้งงานของน้องอุ๋งอิ๋ งที่เธอเล่าให้ฟังบอกเลยคือหมู
ตอนที่เธอเล่าให้ฟัง มีรอยที่คออะไร เนี่ยนะฮะ นึกไม่ ออกเขียนชื่อไม่อ

เพราะว่าเจ๊อ๋อเก้าสิบล้านมาทั้งทีคุณ นะฮะ
ชาวบ้านเนี่ยที่มาร่วมงานเนี่ย
เขาก็บอกเจ๊อ๋อนี่แผงลอตเตอรี่ก็มาอยู่ตรงนี้แล้ว

เพื่อพวกเราจะโชคดีแบบเจ๊อ๋อบ้าง

เดินไปที่แผงที่มาขายที่งานศพเนี่ยฮะ
ก็หยิบลอตเตอรี่ให้กับชาวบ้านแล้วบอกว่า

กล่าวทิ้งท้ายบอกว่าถ้าถูกลอตเตอรี่สิบสองล้าน

ก็เรียกเสียงหัวเราะให้กับทุกคนที่มาร่วมงานนะครับ
แล้วก็เจ๊อ๋อได้กล่าวทิ้งท้ายอีกนิดนึงบอกว่า
งวดนี้จะซื้ออายุของน้องจูนคือ
และอายุของน้องอุ๋งอิ๋งคือ
หนึ่ง หก เอาละ แหมเจ๊ อ๋อเนี่ยมา ใบ้เลขกันอีกแล้ว ข้อ เลือด อยู่ข้าง จุกแต่ว่า ฝั่งหนึ่งของเจ๊อ๋อก็ยังเป็นไห้

หรือว่าแจ็คใช้มีดไล่แทงจนเป็นเหตุ

เหตุการณ์นี้ก็มีพลเมืองดีที่เป็นฮีโร่

ทีมข่าวของเราก็ไปพูดคุยกับฮีโร่เมืองอุดร

เป็นชายคนที่ใส่เสื้อสีเขียว
เห็นเหตุการณ์ตั้งแต่แรกตั้งแต่จุดแรกนะที่นายแจ็คก่อเหตุนะ

เป็นวันพ่อก็คือวันที่ห้าธันวาคม
ตัวเขาเองนะเสียน้อยตั้งใจจะไปตัดผม
เนื่องจากลูกจะกลับมาไหว้พ่อก็เลยจะตัดผมให้หล่อซะหน่อยนะฮะ
แต่ระหว่างที่รอคิวตัดผมก็ขี่รถออกไปหาซื้อของกิน
พอดีไปเห็นความผิดปกติตรงสี่แยกตรงนี้คุณ

สังเกตอยู่ห่างกระทั่งเห็นนายแจ็ค
ถือมีดไล่แทงผู้คนไปตามเส้นทาง
ก็เลยพยายามตั้งสตินะขี่รถไล่ตาม
พร้อมทั้งบีบแต่ตะโกนบอกให้คนอื่นรู้จะได้ระวังตัว

เพราะไม่อยากให้เกิดความสูญเสียอีกนะครับ

เหมือนภาพมันติดตาทุกอย่างมันแบบสลดใจไปหมดนะฮะ
และเช้าเมื่อวานนี้ก็ได้ทำบุญอุทิศส่วนกุศล
ให้กับน้องจูนแล้วก็น้องอุ๋งอิ๋งด้วยนะครับ
ส่วนฮีโร่อีกคนนะฮะก็คือนายชะยะพลวาธบัณฑิตกุล

เป็นพนักงานเคอรี่สาขายูดีทาวน์

โดยน้องชะยะพลก็เล่าให้ฟังบอกว่า
ก่อนเกิดเหตุเขากำลังขี่รถจักรยานยนต์
บรรทุกกล่องพัสดุไปส่งลูกค้า
พลเมืองดีก็คือเห็นเสียน้อยนะ
พลเมืองดีคนแรกกำลังขี่รถไล่ตามคนร้ายมา

ช่วยจับมันช่วยจับมันหน่อยมันคือฆาตกร

น้องเขาก็ขี่รถไล่ตามไปเหมือนกัน
และเข้าสกัดรถของนายแจ็ค

ถีบเข้าไปเลยตรงแฮนด์รถเนี่ยนะฮะ ค่ะ
แล้วก็เขายอมรับว่าพอรู้ว่าคนร้ายก่อเหตุแทงคนตาย

รีบโทรหาผู้จัดการว่าให้มาช่วยจับคนร้ายหน่อย

ตั้งสติตลอดเวลานะครับ
แล้วพอเหตุการณ์มันสงบเพราะว่ามีทั้งกู้ภัยมีตำรวจมาช่วยกันจับ

เขาหายใจเข้าช้าหายใจออกช้า
ตั้งสติว่าเราจะทำงานต่อได้ไหมวะเนี่ย
เพราะมันเพิ่งผ่านเหตุการณ์ระทึกมา
ทำสติทำใจสักหนึ่งชั่วโมง
ไปส่งพัสดุต่อทำหน้าที่ทำหน้าที่การงานต่อ
แล้วเมื่อวานนี้นะฮะก็มีคนส่งเค้กมาให้เขา
โดยหน้าเค้กเขียนว่าแด่ฮีโร่เค้กก้อนนี้นะฮะ
ซึ่งเขาก็ได้นำเค้กเอาไปให้เพื่อนร่วมงานได้กินด้วย
นี่ก็เป็นความภาคภูมิใจของเขาอีกส่วนหนึ่ง
ที่ได้ช่วยเหลือคนในสังคมนะฮะ
ส่วนฮีโร่คนที่สามก็คือนายประสิทธิ์น้อยจุลาอายุสามสิบปี
หรือแจ็คแจ็คนี่คือชื่อเดียวกับผู้ต้องหานะ
แต่คนละแจ๊คกันอันนี้แจ๊คคนดีอันนั้นแจ๊คคนร้าย

หนุ่มแกรปเล่าให้ฟังบอกว่าหลังจากที่ไปส่งอาหารให้ลูกค้า
ขากลับ เห็นน้องเคอรี่คือน้องชะยะพล กำลังถีบรถของคนร้ายล้ม
แล้วพี่พลเมืองดีคนหนึ่งก็คือเสียน้อยเนี่ย
ก็เตือนบอกอย่าเข้าใกล้อย่าเข้าใกล้มันมีอาวุธมันใช้ไม้ไล่
มันมีอาวุธอยู่มันมีมีดถ้าจะจับมันเอาไม้ไปไล่ตีมัน
ตัวของน้องแจ็คหนุ่มแกรปเนี่ยเข้าไปถึงเป็นคนสุดท้ายนะเป็นคนที่สามนะ
เห็นคนร้ายมันกระโดดคว้าคอน้องผู้หญิงผู้บาดเจ็บนะฮะ
ทีนี้เขาก็ต้องรีบช่วยฮะก็เลยต้องช่วยฮะ
เอาไม้ไปไล่ตีนายแจ็คผู้ก่อเหตุ
นะครับ นี่คือสามฮีโร่เลยนะฮะ

พลเมืองดีพยายามสกัดจับคนร้าย
แล้วก็มีกล้องวงจรปิดหน้าร้านที่บันทึกภาพไว้ได้นะครับ
แล้วก็พลเมืองดีคนอื่นด้วย
รวมถึงในส่วนของกู้ภัยแล้วก็ตำรวจด้วยนะฮะ
ก็มอบเงินตอบแทนเป็นขวัญกำลังใจให้กับพลเมืองดีคนละ ห้าพัน บาท
โดยบอกว่าหากไม่มีพลเมืองดีก็ไม่รู้ว่าคนร้ายเนี่ย
จะทำร้ายใครอีกอาจมีผู้บริสุทธิ์อีกหลายคนที่ต้องสูญเสีย
และช่วงเกิดเหตุพนักงานที่ร้านส่วนใหญ่ก็เป็นผู้หญิง
ก็ไม่รู้ว่าถ้าคนร้ายมันอารวาสมันบุกเข้ามาในร้านเนี่ย
พนักงานของร้านก็อาจจะประสบเหตุทั้งบาดเจ็บแล้วก็เสียชีวิตได้
ก็เลยอยากจะขอบคุณฮีโร่ทุกรายนะฮะ
นี่เป็นคดีนะที่ทั้งสลดแล้วก็อุกอาจมาก
เกิดขึ้นที่อุดรธานีเมื่อวันพ่อแห่งชาติ
วันที่ห้าธันวาคมที่ผ่านมานะครับ ค่ะ